คนหนึ่งเนี่ยมีลูกน้องเป็นเด็กพิเศษคือพัฒนาการจะค่อนข้างช้ากว่าเด็กปกติทั่วไป
น้องเรียนอยู่ชั้นมหนึ่งอายุสิบสามนะคะ
ความหวังใจของแม่คือคือขอให้ทุกคนปฏิบัติกับลูกเธอเหมือนปกติอะเนาะ
แต่ว่าปรากฏว่าคลิปที่แม่เห็นนะคะโอ้โหแม่บอกใจแม่เหมือนถูกกระชากเป็นชิ้นเลย
เพราะว่าน้องอะถูกเพื่อนถูกรุ่นพี่ ทั้งเตะทั้งตบเอาหัวกระแทกพื้นเอาเท้าเหยียบหน้ารุมทำร้ายแบบไม่มีชิ้นดีเลยค่ะ ตัวแม่จะตัวแม่จะแค่ถึง โอ้ยเจ็บเร็บมาก ก็ไปตัดออกแล้ว เขาจะรุด ฮะ ไปตรงไหน ฮะ แถวจะรู้ ไปหาหมอพันปะ ไป

รุมตบรุมทำร้ายนี่คืออะไรแต่ดูจากพฤติกรรมก่อนอันนี้คือผิดเต็มประตูอยู่แล้วนะ

ไหนจะคำพูดที่พูดออกมา
คนเป็นแม่ค่ะบอกหูรับไม่ได้
ลูกโดนตีจนหน้าบวมขนาดนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ
แม่คือพาน้องไปแจ้งความเลย
แล้วไปร้องเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยค่ะ
บอกว่าคนที่รุมทำร้ายลูกเธอเนี่ย
เป็นนักเรียนหญิงสามคนอายุสิบสามเท่าลูกเธอคนหนึ่ง
อายุสิบสี่คนนึงและอายุสิบเจ็ดอีกคนนึง

ตบหน้าเตะหัวจับหัวกระแทกพื้นเอาเท้าเหยียบหน้า
ลูกเธอร้องไห้ยกมือไหว้ขอโทษ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำนะคะ
คือแม่ไปแจ้งความที่สพนาโพแล้วบอกว่า

ว่าถูกเพื่อนที่โรงเรียนทำร้าย
ก็เห็นว่ามีเนื้อตัวเขียวช้ำบ้างนิดหน่อย
แต่แม่คิดว่าอาจจะเป็นแบบเล่นกันตามภาษาเด็กหรือเปล่า
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์วันที่เกิดเหตุการณ์เนี้ย

แต่แม่ก็ยังคิดอยู่ว่าเอออาจจะเล่นกันละมั้ง
จนเมื่อวานนี้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
คนเอาคลิปนี้มาให้ดูแม่ช็อกเลยค่ะ

เป็นเพราะว่าไปยืมรองเท้ารุ่นพี่แล้วทำพัง

หนึ่งในกลุ่มเรียกเธอไปเคลียร์ด้านหลังโรงเรียน

คู่กรณีจะวิ่งเข้ามาทำร้ายอีกอะค่ะ รถรถอะไรคะ สกอร์คือสกอร์อะไรคะ หมายถึงมันเป็นยังไงคะ รถกับสกอร์ค่ะ รองเท้าสกอร์ค่ะ มันเป็นแบบรองเท้าแบบที่ใส่กับสวมใส่ค่ะ เข้าใจแต่หมายถึงว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเขาเอาหรือใคร
ตอนที่ผมจะกำลังจอดรถมันวิ่งมันวิ่งใส่ลูกผมแล้ว

เท่าที่ดูพฤติกรรมเขาเหมือนว่ามาดีหรือมาร้ายพอพอคิด

ถ้าแบบนี้ถ้าไปหาเรื่องกันที่อยู่ที่โรงพยาบาล
พ่อบอกเห็นลูกเดินโซเซหน้าบวมกลับบ้าน

ทีนี้วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวเรานะคะไปตรวจสอบเรื่องนี้
เห็นบอกว่าตำรวจเชิญทั้งสองฝ่ายคือน้องที่เป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้าย
กับรุ่นพี่คู่กรณีสี่คนมาสอบปากคำแล้วแยกห้องสอบกันนะคะแล้วก็
พาคู่กรณีไปชี้จุดเกิดเหตุด้วย
ซึ่งจุดเกิดเหตุมันอยู่ห่างจากโรงเรียนที่เขาเรียนกันอยู่เนี่ยสามกิโลเมตร
เป็นพื้นที่ค่อนข้างเปลี่ยวสองข้างทางเป็นทุ่งนาค่ะ
ได้คุยกับยายของรุ่นพี่คู่กรณียายบอกว่า
น้องที่เป็นคนถูกรุมทำร้ายน้องผู้เสียหายเนี่ยน้องผู้บาดเจ็บเนี่ยชอบมาอยู่ที่บ้าน
เพราะว่าสนิทกับหลานก็ชอบเอารองเท้าหลานยายไปใส่
ถ้าไม่ทวงก็ไม่คืนชอบเอามอเตอร์ไซค์ยายไปขี่ไม่บอกไม่กล่าวด้วย
ล่าสุดมีคนมาเล่าว่าขี่ในหมู่บ้านตกน้ำเสียหายไปแต่ก็ซ่อมให้แล้ว
คือเอาจริงครอบครัวยายกับหลานก็ไม่ค่อยชอบน้องคนนี้เท่าไหร่แหละ
ถึงแม้จะเป็นเด็กพิเศษแต่ยายบอกจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
แต่ยายไม่ได้บอกว่าสิ่งที่หลานยายทำถูกนะ
ยายก็ให้คำมั่นว่าจะอบรมสั่งสอนหลานตัวเองไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่นอีก
คุยกับกลุ่มเพื่อนของรุ่นพี่คู่กรณีเขาบอกว่า
ไม่ได้จะไปทำร้ายที่โรงพยาบาลนะที่พ่อบอกว่าเห็นกรูเข้าไป
แล้วพ่อเลยต้องพาลูกหลบอะ เนี่ยเพื่อนของรุ่นพี่บอกว่า
บังเอิญเดินสวนกันที่โรงพยาบาลไม่ได้จะไปทำร้าย
แล้วพอดีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นสาวประเภทสองอะ
เห็นว่าแม่เด็กมาด้วยเลยบอกว่าจอดรถลงไปคุยกับแม่หน่อย
เรื่องที่มีการโพสต์คลิปทำร้ายร่างกายลงในเฟซบุ๊กแค่นั้นเอง
เขาไปถามแม่ว่าคือได้โพสต์จั่งซั้นครับว่าเอาคลิปมาแต่ไส ก็เลยพากันกลับไปถาม ครับก็เขาไปถามผู้เดียวแล้วก็สองคนเข้าห้องน้ำพวกผมก็นั่งรออยู่รถครับ ครับแค่นั้น
มันมีกระแสข่าวทางคุณแม่เขาเหมือนแจ้งว่า
เรามีการพกมีดพกอะไรอันนี้เราปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นความจริง

เบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดทั้งคู่มา
สอบปากคำพูดคุยอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับสหวิชาชีพ

อายุก็คือสิบสามสิบสี่แล้วก็สิบเจ็ด
แต่รุมทำร้ายกันขนาดนี้เลยนะพี่อุ๋ย